ครับอย่าเฉยล่ะเพราะอะไรส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราได้วันอาทิตย์แบบนี้ก็ยังอยาก
มื้อเย็นจะถึงเนี่ยจะทานอะไรก็ได้ หรือช่วงนี้ฝนมันตกยิ่งตอนนี้กรมอุตุเขาเตือนด้วยว่า เก้าถึงสิบสี่ กรกฎาคม นะ
พูดถึงฝนก็จะมาเลย
ยังไงก็ส่งกันมาคุยกันแล้วกันนะคุณผู้ชม
แต่ถ้าคุณชนะดิฉันเตือนเลยว่าถ้าฝนตกแบบนี้อย่าได้ไป

คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าวเด็ดสบัด ข่าวเด็ด
โอ้โห นัวเลยนัวไม่ยั้ง
หลังคิดว่าตกเวทีเพราะมีคนผลัก
สุดท้ายผลักกันตกเวทีหมดเลย
ชายอุ้มไก่ไปโรงพักแจ้งความไก่ถูกยิง
แต่สาเหตุจากอะไรต้องติดตาม

เปิดกล้องวงจรปิดมาดูเจอเงาปริศนาคล้ายคนเดินผ่านพร้อมเสียง

กลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
พูดถึงเรื่องของสภาพอากาศคุณชิสา

มันก็จะมีตกหลายพื้นที่เหมือนกัน

ในเรื่องของฝนตกเนี่ยมันเป็นปัญหาของแม่บ้าน

ใช่ไงเลยอยากรู้ว่าแดดมันจะออกวันไหนบ้างอะไรยังไง

แล้วถ้าแดดออกดีตากผ้าเลยได้ไหม

ดีสิเพราะว่าบางครั้งคุณพ่อบ้านเขาก็อยากทำ

ก็ทำแบ่งกันทำแบ่งกันบ้าน
แต่มีพ่อบ้านเขาบอกว่ารักเมียมาก
เห็นแม่บ้านจะไปซักผ้าตะโกนให้แบบนี้เลยครับ
ไปไหนอะ ล้างถ้วยมั้ง
วางตะกร้าผ้าลง

และอย่าให้เห็นว่าจับตะก้าผ้าอีก

ทัดทั้ง

คือภรรยาเองเนี่ยก็อยากจะทำหน้าที่เป็นแม่บ้านที่ดีบ้าง

อืมก็เลยอ่าเดี๋ยวงานบ้านซักผ้าเดี๋ยวไปทำ

แต่แม่บ้านว่าดีแล้วยังสู้สามีไม่ได้

นี่บอกเลยวางเลยตะก้าผ้า

อันนี้คุณพูดมาจากใจจริงเลย พูดแทน
ไม่ได้มีความแค้นอะไรเลย
ดิฉันว่ามันเป็นความในใจของคุณผู้ชาย

เรามีความสุขนะในการที่จะแบ่งเบาภาระหน้าที่
ไม่ว่าจะล้างจานซักผ้าถูพื้นทำความสะอาดบ้าน
ทำด้วยกันเนี่ยมันคือความสุขจริง

แต่ปัญหาคือมักไม่ค่อยได้ทำด้วยกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่จะให้คุณสุภาพบุรุษทำใช่ไหมคะ?
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำแหละจะทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
เป็นพ่อบ้านที่ดีก็ดีแล้ว
งั้นพักพักเหนื่อยแป๊บนึงแล้วกัน
พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
กลับมาสนุกสนานกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวเบรกนี้ว่ากันเลยยาว

คุณผู้ชมค่ะเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย

เช่นห้ามเดินลัดสนามบ้างล่ะ
หรือจะต้องเดินตรงทางนี้ให้ถูกตามกฎจราจรเขา

วิญญาณที่กู้ชีพกู้ภัยเขาไปขนศพมาแล้วอาจจะมีวิญญาณมาด้วยเนี่ย
เป็นผียังต้องเคารพกฎกติกามารยาทด้วยเหรอ?
ถูกต้องแล้วจะมีกติกาอะไรบ้างเอาไปดูกันค่ะ
กฎเหล็กของวิญญาณ การอยู่ในรถปางศิลาทอง ศูนย์สอง ฟังไว้นะ
นั่งกันอย่างเป็นระเบียบห้ามส่งเสียงดังเข้าใจไหมเด็ก
ห้ามยื่นแขนขาออก นอกรถ เออ เท่าๆก็มี
ถึงที่หมายกรุณาลงจากรถเขาเอาไปส่งแล้วก็ลง
ข้อนี้สำคัญครับผม ถ้านึกถึงกันขอสามตัวตรง
โอ้โห เอางี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเน้นที่สุดก็คือข้อเก้านี่แหละ
เอาอย่างนี้เล่าให้ฟังว่าเป็นกฎระเบียบที่ถูกกำหนดขึ้นให้ใช้กับวิญญาณ
วิญญาณที่จะมาบนรถตู้กู้ภัยปางศิลาทองศูนย์สอง
ของพี่อาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชร

มันต้องมีกฎสิคะถ้าจะไปด้วยกันแบบนี้
ทำยังไงเอาอ่านโดยละเอียดเลยกันดีกว่า
อย่างแรกห้ามเลยห้ามเลยมาส่งเสียงเจี๊ยวเจ้า
ก็คือต้องนั่งเป็นระเบียบห้ามส่งเสียงดัง
อย่างที่สองห้ามยื่นแขนขาออกนอกตัวรถ
ห้ามนั่งบนหลังคานี่ข้อ๓
ข้อสี่ห้ามรังแก่วิญญาณรุ่นน้อง
และข้อห้าห้ามปรากฏตัวในสภาพที่สยดสยอง
อันนี้สำคัญเหมือนกันข้อหกค่ะห้ามแกล้งคนขับและทีมงาน
ข้อเจ็ดห้ามปรากฏตัวขณะปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวตกใจกันไง
ข้อแปดถ้าถึงที่หมายแล้วกรุณาลงนะคะ

และข้อเก้าเลยถ้าหากว่าวิญญาณนึกถึงกัน
ขอสามตัวตรงบอกมาเลย
สมมุติถ้าผมเป็นผีนะเป็นวิญญาณนะ ค่ะยังไง

คือจะขอมากเกินไปเหรอ

กฎกติกามารยาทคุณชอบแหกกฎอยู่แล้วนี่

ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงผมปฏิบัติตามกฎตลอด

รถตู้คันนี้ฮะไปดูกันหน่อยหมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือ
ให้ดูกันเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเป็นรถคันนี้นะ
อย่าไปคิดอะไรนอกเหนือไปกว่านั้นนะ

ใช่ แล้วตอนนี้รถคันนี้ดังแล้ว
เพราะไทยรัฐทีวีของเราอ่านข่าวนี้ทุกวัน
ค่ะ หลายคนก็จำได้แล้วทะเบียนอะไรเนี่ยรถแบบไหนนะคะ

เป็นหัวหน้ากู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดปางศิลาทองนี่แหละนี่คนนี้
พี่สุรินพึ่งธรรมอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าที่เอาสติ๊กเกอร์นี้มาติดก็คือ

คือพาภาระการทำงานลักษณะแบบนี้ก็คือเครียดอยู่แล้ว
คือเครียดปั๊บบางครั้งไปเจอเรื่องที่แบบเป็นเรื่องลี้ลับ

เพื่อให้คนขับหรือคนที่ต้องปฏิบัติหน้าที่

ผ่อนคลายหน่อยอ่านแล้วก็มีรอยยิ้มเออขำดีเนอะนะคะ
ส่วนวิญญาณจะรับรู้หรือเปล่านั้นไม่อาจทราบได้
ให้ดูขำพอเอามาเรื่องนี้ครับคุณผู้ชม
มีคนคนหนึ่งเขาอยู่ที่บ้านก็ปกติดี
แต่ด้วยความที่ว่าในค่ำคืนนั้นค่ำคืนหนึ่ง
เขาได้ยินเสียงหมาหอนผิดปกติตอนแรกใจเขาก็ไม่ดีเท่าไหร่

รุ่งเช้ามาไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่ามีเงาดำพาดผ่านตรงกล้องวงจรปิดในบ้านเขาครับ
โอ้โ ห เอ้า มันอาจจะไวนะเอาดูอีกที

เงาดำๆอะ ยังดูไม่ ออกว่าเป็นคนนะ มันแวบเดียวเองนะนี่นี่ดูดูดูดู
แวบเดียวครับ เนี่ยฮะแล้วในช่วงวินาทีนั้นตอนนั้นอ้าว อะไร
เดี๋ยวลองฟังเสียงคลิปนี้ไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เราจะได้ยินเราจะได้ยินบางสิ่งบางอย่างจากในคลิปนี้
ก็คือเสียงหมาหอน
ฟังนะนี่ดูไปด้วยฟังไปด้วยอันนี้หมายังไม่หอนหมารอจังหวะอยู่
นี่ มาแล้ว อ่า ไอ้เงานี้มาแล้วมาแบบตรงกลางเลย
แล้วมีเหมือนผ่านมาอีกรอบนึงยิ่งเห่าหนักกว่าเดิม
น่ากลัว ถามคำหนึ่งคุณผู้ชมคุณชิสา ถ้าเป็นตัวคุณเอง
คุณจะเปิดประตูบ้านหรือหน้าต่างบ้านมาดูไหม เช่นเดียวกันเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็ไม่ออกมา ครับ ดิฉันนอนหลับนะคะ มันสี่ทุ่มกว่าแล้วไงคุณผู้ชม เจ้าของบ้านเขาก็กลัวแหละตกใจแหละหมา
นี้นะไม่รู้เห่าอะไรเลยกลั้นใจค่ะนอนข่มตาหลับไปก่อนละกันตอนรุ่งเช้ามา
เหมือนกันว่าเอ้าได้ยินเสียงหมาหอนใช่ไหม

สุนัขนั่นเดินผ่านไปผ่านมา

เออก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่เคย

แต่คุณก็พูดจาสื่อสารกันมาได้

เอามาดูเรื่องราวนี้งงเป็นไก่ตาแตกค่ะครับ

ตัดผมให้หน่อยเอาทรงนักเรียน
ช่างรู้แบบนั้นก็จัดให้อย่างนี้เลยค่ะ

ยังไงเอ่ยยังไงก่อน ยังไงอะ

นักข่าวของตลอดข่าวคู่กัดสะบัดข่าวและไทยรัฐทีวี
โทรวีดีโอคอลไปสอบถามคุณครูประจำชั้นของน้อง
ทราบว่าทางโรงเรียนเนี่ยไม่ได้บังคับให้เด็กต้องไปตัดผมนะ

แต่คุณพ่อเนี่ยก็อยากจะให้น้องเนี่ยสบายตัวไงเป็นเด็กอาจจะผมยาวไม่ค่อยดี
ให้ตัดผมให้ถูกต้องดีกว่าช่วงวันหยุดก็เลยพาน้องไปตัดผมนะคะ
แต่พอตัดเสร็จเรียบร้อยพาน้องมาโรงเรียน
คุณครูตกใจว่าคุณพ่อเกิดอะไรขึ้นกับผมน้อง
คุณพ่อก็เลยยิ้มแย่นิดนึง
แล้วก็สารภาพว่าสื่อสารกับช่างตัดผมผิดนิดนึง
ช่างเขาก็เลยตัดมาเป็นทรงเด็กผู้ชาย
แบบนี้อ้าวเนี่ยไปลองฟังคุณครู

เอาใหม่แล้ว อะไรอะ บอกพ่อว่าครูแอมโกรธพ่อเพราะพ่อตัดผมทรงนี้ให้ พ่อก็หัวเราะ เอาไปบอกพ่อว่าไง แล้ว แล้วตอนนี้หนูเป็นไง ดีใจเพราะว่าหายหายแล้ว หายกลัวแล้ว หาย หาย หายกลัวแล้วหายกลัวแล้ว หายแล้ว หายกดเลย หายอะไร หายหายกลัวแล้วโอเคนะ นี่ นี่

แล้วก็ถ่ายคลิปนี้แล้วก็ให้พูดคุยเหมือนผ่านคลิป

ค่ะแต่ว่ายังโกรธช่างอยู่

น้องเขาก็ถือว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งแหละ

พี่ให้กำลังใจเดี๋ยวผมก็ยาว

ก็เรื่องของเรื่องมหาบัณฑิตเขาไปรับปริญญาดีใจ
ด้วยดีใจด้วยสามารถจบได้นะ
ใช่แล้ว แต่เรื่องของเรื่องมันอยู่ที่ว่าโอ้โหการไปมอบของขวัญในช่วงของการจบปริญญาเนี่ย
แหมมันช่างเป็นอะไรที่บอกตรงนะในฉา
อ้าวก็มาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยอะ เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ห้อยคออยู่นั่นน่ะคือ
รวยหน่อยก็แบงค์พันนะ ก็มีเกลื่อนกลาด หรือจะเป็นช่อดอกไม้
แต่เนี่ยครับโอ้โห พวงมาลัย ห้อยคอ
แต่ที่เห็นไม่ใช่พวงมาลัยไม่ใช่ดอกไม้แต่เป็นโฉนดที่ดิน
มาหลายฉบับเลย ผมตั้งใจนับเพราะผมเป็นคน ขี้อิจฉา

ผมอยากรู้อยากรู้แซวเล่น
ก็คือนับได้ประมาณสิบสองฉบับ

ก็ถือว่าทางครอบครัวนำมาเป็นของขวัญให้กับมหาบัณฑิตท่านนี้
สำหรับมหาบัณฑิตนี้ชื่อคุณสิริอาภามาศชัยฤตรีคูณค่ะ
เป็นมหาบัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะคะ
เรียนวิศวกรรมโยธาและการบริหารงานก่อสร้าง
ก็ยินดีด้วยนะที่ประสบความสำเร็จนะครับ
เรียนจบได้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคุณสิริอาภามาศ
เขาเป็นผู้บริหารของเทศบาลเมืองนนทบุรีด้วย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาทำกันเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ภายในครอบครัวเขา
ก็คืออยากจะมีบรรยากาศแปลกใหม่แหละ
ครอบครัวเขาเป็นคนสนุกอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดแทนเขา
อันนี้เรื่องจริงนะบางคนดูแล้วชอบไปคิดแทน
คิดแทนว่า มาอวดหรือเปล่า ว่าเออมาทำอย่างนี้มัน
อะไรอย่างนั้นอย่าไปคิดแทนเขาเขาทำเพื่อความสนุกของหลานในครอบครัว
ไม่ชอบก็ปัดผ่านผมพูดจริงถ้าไม่สบายใจก็ปัดผ่านไปเลย
คือโลกข่าวสารทุกวันนี้มันมีเยอะบางข่าวเสพไปแล้วมันก็ไม่ค่อยดี
พูดไม่อยากให้เครียดแล้วก็อยากจะให้กำลังใจ
แต่ที่สำคัญต้องแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะจบนะคะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็งงเหมือนกันคุณชนะ
คือปกติเวลาพวกเราเดือดร้อนชาวบ้านอย่างเราเดือดร้อนเนี่ย
ไปตามหาตำรวจแจ้งความนู่นนี่นั่นว่าไป
แต่คุณลุงคนนี้อุ้มไก่ไปแจ้งความเดือดร้อนอะไรไปดูค่ะ
ไปค่ะไปกันพร้อมเพลียงเรียงหน้านี้เลย
พาไก่ขึ้นโรงพัก นั่นน่ะสิ
คุณลุงสุชาติสว่างศรีอายุหกสิบหกปีเสื้อน้ำเงินเนี่ยค่ะ
เป็นเจ้าของไก่ชนชื่อว่าเจ้าสา เจ้าสาเนี่ยเป็นไก่ชนตัวเก่งนะคะ
โอ้โหเรียกว่าผ่านสังเวียนมาแล้วมากมาย
แต่ว่าวันนี้เจ้าสาเกิดปัญหาค่ะ คุณลุงสุชาติก็เลยต้องมาแจ้งความ ยังไง
ปัญหาที่ว่าก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยใช้หนังสติ๊กยิงถูกไก่ชนจนบาดเจ็บแล้วไม่รับผิดชอบ
โอ้เหรอ เนี่ยคุณลุงสุชาติบอกโอ้โหไม่ได้นะเขาไม่ยอมเจ้าสาเนี่ยตัวเก่งของเขาเลย
ครับ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ ฟังว่าเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเขาออกไปทำงานนอก บ้าน คนยิงเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยเพราะว่า
ก็มีแม่อยู่บ้านเพียงลำพังนะคะแต่จังหวะนั้นแหละนายเดียวเพื่อนบ้านเนี่ยใช้หนังสติ๊ก
แล้วกระสุนนี่เป็นลูกเหล็กด้วยคุณ ยิงเข้ามาในเขตบ้านเขาอะ อืม เออ
แล้วกระสุนไปโดนที่น่องซ้ายของเจ้าสา เจ้าสาไก่พันธุ์พม่าน้ำหนักสามกิโลกรัม นี่
อายุเกือบสองปีได้รับบาดเจ็บค่ะ ตรงขาเห็นไหมน่องไก่น่ะเป็นรูเลยอะ
แล้วเนี่ยไม่สามารถลงสังเวียนไก่ชนได้อีกเลย อ้าวตัวแม่ครับในช่วงเวลานั้นวันนั้นเนี่ย
แม่ของเจ้าของไก่นะเขาเห็นเขาก็ถามว่ายิงไก่ทำไม
ยิงไก่ทำไม ฝ่ายคู่กรณีวิ่งไปเลยค่ะตัวแม่เขาว่าอย่างนั้นนะเออ
อเอาหลังจากที่ทางตำรวจเนี่ยรับแจ้งลงบันทึกประจำวันแล้วนะครับ
ทางตำรวจก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาตกลงเจรจานี่นี่คือใบหน้าโฉมหน้าของผู้ที่ก่อเหตุในวันนั้น
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ใช่ครับนายเดียวฮะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจริง
วันนั้นน่ะตั้งใจจะยิงกระรอก ยิงไปเนี่ยกระรอกมันหลบ โอ้ย
มันหลบกระสุนอย่างกับแมทริก เออมันก็เลยรอดพ้นจากกระสุนลูกเหล็ก โอ้โหอย่างรวดเร็ว
และไอ้กระสุนนั้นมันดันพลาดไปโดนไก่ชนของลุงแกเข้า
ซึ่งไก่ชนมันกำลังไปหากินในป่าละเมาะ บอกเลยว่าซวย จริง
คราวซวยของเจ้าสาซะแล้ว เออแต่สุดท้ายค่ะ ไม่ได้ตั้งใจอะ
มอบเงินสามพันเป็นค่าทำขวัญดูแล รักษาไก่ชนตัวนี้หน่อย
เออนะคะก็ถือว่าขอโทษขอโพยกันไปนะคะส่วนเรื่องของการจะไปยิงหนังสติ๊ก
อะไรที่ไหนยังไงเนี่ยบางทีต้องดูเหมือนกัน นะคะ จริงครับ
อาจจะพลาดไปโดนอะไรเสียหายนะคะ อ่ามาเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่า
เราก็ฝากเตือนกันเป็นประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางครั้ง
ที่เราจะขับข้ามไปอีกเลนหนึ่งอันนี้สำคัญมากต้องดูให้ดี
ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
อ้าวเหตุการณ์มันน่ากลัวมากนะเพราะเป็นรถพ่วง ใหญ่ ชนไปเต็มเต็ม
ค่ะ เก่งนี่แบบโอ้โหหันไปอีกทางแล้วตกข้างถนนไปเลย
ค่ะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่เทศบาลท่าไม้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
อย่างที่เห็นในภาพฮะก็ออกมาจากซอยเนาะ
จะไปอีกเลนหนึ่งผมเชื่อว่าถนนตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบสองเลนที่แบบสวนกันได้
เขาก็ข้ามเลนนึงเพื่อจะไปอีกเลนนึงเพื่อจะตรงไปทางขวา
แต่สุดท้ายโอ้โหเนี่ยฮะรถใหญ่มาชนิดที่เรียกว่าเขาก็เบรกไม่ทันแหละ
ผมว่ามันน่าจะระยะกระชั้นชิด ชนเข้าไปเต็มแบบนี้เลยครับ มาก
คุณชิสา เหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นทางเพจ เฟซบุ๊ก ค่ะ
ด่วนคลิปเด็ด เฟซบุ๊กสองจึงนำมาแชร์กันเป็นอุทาหรณ์แหละ
เชื่อว่าไม่มีใครตั้งใจจะให้เกิดอุบัติเหตุรถเก่งคันนี้นะ
อาจจะออกมาโดยไม่ทันมองให้ดีก็ได้นะคะแต่ว่าไม่โทษใครนะ
ในกรณีแบบนี้แค่เตือนกันว่าเราขับรถเนี่ย
ก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทด้วยนะคะ
ไปดูเรื่องราวของผู้ที่เรียกว่ามีความหิว
หิวจนยับยั้งช่างใจไม่ได้ต้องไปขโมยอะค่ะ
ขโมยกินสุดท้ายทิ้งอะไรไว้ให้ดูต่างหน้าไปดูกันค่ะ
อะอะไร หัวใจ หัวใจค่ะ
ส่งหัวใจแทนคำขอบคุณ ไปลักกินขโมยกิน ถูก
แถมยังมีหัวใจทิ้งไว้ให้ เออจะจะยังไงดี
มันช้ำบอกเลย แบบนี้นะ เราจะให้อภัยได้ไหม
มันจะเป็นแผลภายในหัวใจอุ้ยเขาขอโทษมาแล้วนะ
เขาส่งใจให้แล้วนะ แล้วว่าแต่เขาไปลักกินขโมยกินอะไร
มาเล่าแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมที่แห่งนี้นะคะ
คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตนาสายอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเรื่องราวมันก็คือว่ามีคนร้ายเนี่ยค่ะ
บุกเข้ามาในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแบบนี้
แล้วก็มาทำอาหารทานไปขโมยอาหารสดในตู้เย็น
มาปรุงอาหารผัดทอดอะไรทำกันเต็มที่อะ คือ
ไปเอาของสดไม่ได้เอากลับบ้าน ทานกันตรงนั้นอะ
ปรุงอาหารในห้องครัวของตรงนี้ โอ้โห ใช่
แล้วก็ยังทิ้งกระทะที่ยังไม่ได้ล้างไว้ให้ดูต่างหน้าด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะนี่คือประตูที่เขางัด
ใช่ค่ะ อืม พองัดแล้วเขาเข้ามาได้เนี่ย
ข้างในมีอาหารอยู่ไงมีตู้เย็น เขาก็ต้องเตรียมให้เด็กทาน
นี่คือกระทะที่เขาทำการผัด คาดว่าจะเป็นการ ผัดพริกแกงไก่
นี่เพราะว่าไก่ที่แช่แข็งอยู่ในตู้เย็นหายไป นั่น
เออ ค่ะชัดเจนเลยแล้วดูสิครับ ไม่ล้างให้ด้วย
ดิฉันเศร้าใจตรงนี้นะ คุยถ้าล้างให้นิดนึงนี่ก็นั่นสิครับคุณผู้ชมครับ
ยังพอให้อภัยบ้างเออไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณชนะ ยังไง
นมโรงเรียน นมโรงเรียนก็ถูกรื้อด้วยเหมือนกัน นั่น
นี่หลายกล่องเลยนะครับโดนขโมยไปเนี่ยฮะโดนกินไปนั่นแหละ
ชาวบ้านเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ที่น่าจะชื่อว่านายสหรัฐเป็นคนเร่ร่อนแถวนั้น
คนแถวนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเมื่อประมาณสักวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตัวนายคนนี้เพิ่งจะไปงัดสาราประชาคมหมู่บ้าน
ในตำบลนาซายจนถูกควบคุมตัวแล้วส่งไปยังศูนย์พักพิงคนไร้ที่พึ่ง
เนี่ยเหมือนเพิ่งก่อเหตุแล้วผ่านมาไม่กี่วันมันมีเหตุแบบนี้
เขาก็คิดว่าคนเดียวกันนี่แหละแต่อย่างนี้ ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้นิ่งนอนใจหรอก
เพราะไอ้เหตุอย่างนี้มันดูเหมือนจะเป็นเหตุเล็กน้อยใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดไม่จัดการให้เด็ดขาดไอ้คนก่อเหตุมันจะย่ามใจ
แล้วก็ไปทำที่อื่นอีกไหมอันนี้ก็ต้องฝากฝากบอกต่อกันช่วยกันดูแลสอดส่องดูแลกันด้วย
ใช่ครับคุณชิสาไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
ไปที่สมุทรปราการไปที่สำนักยันต์แห่งหนึ่ง
ลูกศิษย์ไปทำพิธีไหว้ครูกับพ่อปู่ฤษี
แล้วมีอาการคล้ายกับของขึ้นเปล่งเสียงคำรามยักษ์กระเสือครับ
โอ้โหดูท่าทางมีสะบัดสะบัดซ้ายขวาด้วยนะ
คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้อยู่ในอาการที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เขาว่าอย่างนั้น
แล้วเปล่งเสียงออกมาเป็นระยะระยะนะ
เสียงมันก็ดูคล้ายกับเสือกำลังคำราม

เจ็บสิเนี่ยเอาอันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชม
แล้วดูผู้ชายคนนี้เขาเปล่งเสียงอย่างนี้ได้สักพักใหญ่เลยนะ
จริงค่ะทางเพจแม่ทัพลิงก็เลยนำมาโพสต์เอาไว้แล้วก็
โพสต์ขึ้นมาบอกว่าเอ๊ะช่วยดูหน่อยพี่คน นี้เขาเป็นอะไรอืม
คนเท่านั้นเรียกอาจารย์นินะคะ
อยู่ในพื้นที่ตะมนต์บางเสาทงอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไปพูดคุยกับอาจารย์แต่ว่าที่ที่ไปเนี่ยนะคะ
เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือหน้าบ้านจะมีบรมครูใหญ่ปู่เจ้าสมิงไพร
พรมสีหน้าอยู่หน้าบ้านเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
เคารพนับถือ ครับอะจานนี้ครับผมเรียกสั้นจานนี้ได้ไหม

ก็ส่วนใหญ่เวลาเรียกอาจารย์ชอบเรียกจานจานจาน ครับจานครับ
อาจารย์นิก็ได้อาจารย์นิยอมรับว่าชายที่ปรากฏในคลิป

จานนี้เองแกเปิดสำนักศักยันต์มานานกว่าสิบปีแล้ว
เขาบอกว่าแต่ละเดือนจะมีลูกศิษย์แวะเวียนมาให้ศักยันต์และทำพิธีครอบครู
เฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ คนต่อเดือนนะเยอะอยู่นะ

แล้วทุกครั้งจะสอนให้ลูกศิษย์รักษาศีลห้า
ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ดี
พูดง่ายอาจารย์นี้ไม่ได้แค่ศักยันต์อย่างเดียว
ก็จะมีคำสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดีด้วย
แล้วคุณเชื่อไหมระหว่างที่นักข่าวกำลังคุยกับอาจารย์นี้
ระหว่างนั้นนะคะมีลูกศิษย์สองคนเนี่ยค่ะเข้ามาให้อาจารย์นิทำพิธีให้
แล้วอยู่สองคนก็มีอาการแปลกคล้ายกับเสือกับลิงลม
ไปดูช่วงของการทำพิธีกันค่ะ

มันแปลกเหมือนกันเนอะคือนักข่าวลงไปคุยแล้วเห็นกับต่อหน้าต่อตา
เออเอาอย่างนี้ครับลูกศิษย์ทั้งสองคน
เนี่ยนะที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยเขามาทำพิธี
นี่ช่วงที่คุยรู้เรื่องแล้ว จบพิธีแล้วคุยรู้เรื่องแล้ว
เขาบอกว่าในช่วงนั้นตัวเขาไม่รู้เรื่องเลยจริง
มันจะมีอาการแบบมือเท้าชาควบคุมตัวเองไม่ได้
ต้องปล่อยไปตามนั้นเลยเป็นไปตามธรรมชาติจริง
เอาล่ะยังไงดีคุณชิสา
มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อสังเกตสิคะ
คุณผู้หญิงคนนี้เขาก็ศักยันต์ที่แขนเนอะเต็มไปเลยอะ
เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะจะไปศักดิ์จะไปอะไรเนี่ยก็ดูให้ดีแล้วกัน
และที่สำคัญนะเขาให้ยึดถือในเรื่องของการถือศิลป

เพราะถ้าหากว่าทำผิดศีลเนี่ยวิชาอาคมที่ลงไว้ก็เสื่อมไม่มีความหมายแล้ว
ส่วนในเรื่องของการศักดิ์มันแล้วแต่คนแล้วแต่รสนิยม

หลากหลายความเชื่อเล่าสู่กันฟังนะคะ

แต่ว่าถ้ามันซื้อแล้วมันได้เนื้อทุเรียนที่ถูกใจมันก็ไม่มีปัญหา

แต่ว่าบางครั้งมันพลาดเจอทุเรียนอ่อน

กินไม่ได้ทำไงก็ต้องไปเปลี่ยนไปเคลม

แต่ว่าเจอร้านนี้เขาบอกว่าทำไมเอาไปเปลี่ยน
แล้วถูกพ่อค้าเนี่ยชักมีดครัวค่ะ
โอ้โหเอาต้องบอกไว้ก่อน

เอาเถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้คุณชิสา
ฝ่ายที่เป็นลูกค้าเนี่ยมากันสองคน

เขายืนยันว่าเขาซื้อทุเรียนจากร้านนี้ไปแล้ว

เหมือนคุณลุงโมโหก็เลยถือมีดขึ้นมาเนี่ย
ขู่ลูกค้าไล่ออกจากร้านนะคะ

บอกพี่กัดด้วยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่น

เอางี้ผมว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ

แล้วเขาบอกเขาคือผู้เสียหายก็คือนางสาว

เธอเล่าว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ไปซื้อทุเรียนที่ร้านเนี่ยมาสามลูก

อีกสองลูกเป็นทุเรียนอ่อน
ก็คืออย่างนี้มันเป็นทุเรียนอ่อนไปหนึ่งลูก

แล้วก็เป็นทุเรียนเนื้อที่เละเกินไปอีกหนึ่งลูก

พูดง่ายมีปัญหาสองลูกนี้แหละ

ไอ้สองลูกที่ผมบอกไปเป็นหาก็เปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนกลับมาก็ยังคงเป็นทุเรียนอ่อนอีกเหมือนเดิม
แล้วได้ทุเรียนอ่อนกลับมาอีกตั้งสองลูกอะ
เอ้าก็เลยเป็นเหตุเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา

ก็คือไอ้ครั้งที่ทะเลาะกันที่เห็นตามในคลิปนั่นแหละครับ
เหมือนเขาไม่เข้าใจเขาด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย ใช่ค่ะเขาก็พูดว่าไม่เนี่ยทุเรียนนะผมว่ามันดีมากนะคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คือมันไม่ได้บ่มยามันเป็นแบบนี้เขาก็ยืนยันว่าของเขาดี คือที่หนูแจ้งความหนูแจ้งความตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ ที่เกิดเหตุคือหนูมองว่าหนึ่ง
แต่ว่าเหมือนถูกใช้มีดเข้ามาขู่
ไปถามคุณลุงที่เป็นเจ้าของร้านทุเรียนเลยดีกว่านะคะ
ไปเจอเจ้าของร้านนี่แหละค่ะเขาบอกว่าไม่ขอเปิดเผยชื่อนะ
แล้วยืนยันด้วยว่าไม่ได้ชักมีดมาคูและไม่ได้หลอกลวงลูกค้าด้วย
คุณลุงบอกเงินแค่นี้ไม่ได้ทำให้รวยหรอกแล้วปกตินะที่ร้านเนี่ยก็รับประกันอยู่แล้ว
รับคืนอยู่แล้วถ้าหากว่าทุเรียนที่ซื้อไปเป็นทุเรียนอ่อน
แต่ถ้าเป็นทุเรียนแก่กินได้แต่รสชาติไม่ถูกปากอันนี้ไม่รับเพราะถือว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ
ซึ่งได้ท้าให้คุณตำรวจเนี่ยชิมพิสูจน์แล้ว มีการท้าพิสูจน์ว่าทุเรียนเขาดีแหละ
แล้วส่วนเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยทางเจ้าของร้านก็นัดให้ผู้เสียหายมาเคลียร์ที่ร้านต่อหน้าตำรวจ
แต่คุณลุงบอกผู้เสียหายไม่มาเองไงนี่ความสองข้างนะ
คือเท่าที่ผมดูแล้วก็ฟังในคลิปนะเหมือนกับว่าตัวคนที่เขาถ่ายคลิปน่ะ
รอบแรกที่ไปเปลี่ยนเหมือนไปเปลี่ยนในวันที่คุณลุงเขาไม่อยู่

แต่เหมือนกับว่าก็ได้ทุเรียนมาแล้วสองลูกแต่เป็นทุเรียนอ่อน
เพราะฉะนั้นขอไปเปลี่ยนครั้งที่สามแล้วดันไปเจอกับคุณลุงในครั้งการที่ไปเปลี่ยนครั้งที่สาม
คุณลุงเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เข้าใจ
เข้าใจผิดอะไรกันสักอย่างแล้วพอมันเริ่มมีอารมณ์เข้ามา
นี่แหละครับสำคัญตรงนี้แหละฮะ
ทุเรียนเป็นของที่เราชอบแต่ถ้าหากว่ามันคุยกันไม่ลงตัวมันก็จะเป็นปัญหา
แต่ฝากนิดนึงในฐานะที่ดิฉันอยู่ศรีสะเกดมีทุเรียนขาย
ทุเรียนอ่อนคือเนื้อมันจะขาวนะแล้วมันทานไม่ได้จริง
แต่ถ้าเนื้อมันเหลืองแต่ยังแข็งแปลว่ามันยังสุกไม่ได้ที่
อันนี้ก็ต้องลองดูนะคะเป็นเรื่องราวอยู่กับทุเรียนทุเรียนนะคะ
เอามาเรื่องนี้กันบ้างเรียกว่าซัดกันนัวไม่มีใครยอมใคร
เขาบอกว่ามีคนแกล้งเขาถูกผลักตกลงจากเวที
พวกทนไม่ไหวเห็นเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บวาวาวู
ก็เลยต้องไปเอาคืนมันแบบนี้ครับ
พวกทนโดนเข้าไปบินอ่ะพวกแว่นนี่เรอะไรอ่ะ

เนี่ยคือด้วยความที่ว่าก็สนุกกันเต็มที่อะเนาะ ค่ะ

ก็ขึ้นไปบนเวทีไปสนุกสนาน
คนหนึ่งบอกเฮ้ยเพื่อนลงไปเถอะลงไปเถอะมา
เดี๋ยวไปด้วยกันลงไปลงเวทีเดทีเกะกะ
อ้าวล่วงไปแล้ว ลงไปแล้วหนึ่ง
แล้วก็ยกไม้ยกมือเออ sorry ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ลงมาเลยหักลงลงมานี่นะ
สักพักเพื่อนเพื่อนของคนที่เขาแบบ
ตกลงไปอะเสื้อดำอะ
แล้วลงไปทั้งทั้งหมดนั่นแหละ โอ้โห
หักล่วงไปหมดเลยทีนี้กลายเป็นว่าจะเคลียร์เวทีไม่ได้เคลียร์
เพราะคนเต็มเวทีแล้ว นัวกันเลยค่ะ
นักร้องก็ไม่ได้ร้องดนตรีก็ไม่ได้ฟัง
กลายเป็นว่างานนี้โอ้

เละเทะเลยครับคุณผู้ชมครับก็อยากจะให้ใจเย็นนะ
พอเราดูแล้วเนี่ยคลิปนี้มันมายังไง
แคปชั่นเขาน่าสนใจเขาบอกว่าความวุ่นวาย

พอเมาแล้วมันทรงตัวไม่ดีทรงตัวไม่ได้

ไม่ใช่วัยรุ่นเขาเรียกว่าเก็บทรงไม่อยู่

นี่แหละค่ะตกเวทีไปก็คือตกไปเอง
แต่เข้าใจว่ามีคนผลักเพราะคนเมาอะ
ก็จริงเขาเลยว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมามันเป็นอย่างนี้
ก็ใช่มันต้องค่อยคุยจริงมันต้องรวบรวมสติ
แต่คุยกับคนเมาคุยไม่ได้คุณชนะ
ก็จริง เหรอ ดิฉันเคย เคยคุยกับคนเมา
คงเป็นใครที่อยู่ไกล อยู่แถวนี้แหละ
เพราะฉะนั้นคือส่วนตัวนะไม่ชอบหรือไม่อยากให้ดื่ม
แต่ถ้าดื่มก็ต้องรู้ตัวนะ นะคะใช่ไหม ควรต้องรู้ตัวด้วยนะ
บอกใครคะ เอ้าไปดูเรื่องอุบัติเหตุกันบ้างคุณชนะ
คือมันมีรถคันหนึ่งนะคะที่จอดรอเพื่อที่จะเลี้ยว
แต่จังหวะนั้นแหละค่ะมีเก๋งอีกคันนึงพุ่งมาจะชนอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห เป็นใครใครก็กรี๊ดค่ะ

คุณจินตนาการว่าคุณอยู่ในรถคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถนะคะ

มีเก๋งคันนี้ค่ะพุ่งมาค่ะเกือบจะชนอยู่แล้ว

คือมันเหมือนกับกลับตัวก็ไม่ได้จะไปก็ไปไม่ถึง

ไม่ถูกเป็นคนที่อยู่ในรถคันนี้นะ
แล้วเห็นรถพุ่งจะมาชนแบบนี้

แต่ต้องมานั่งคิดถึงสาเหตุว่ามันเกิดเพราะอะไร

เพราะว่าดูเหมือนกับกินเลนมา
โอ้เอายังไงซะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
ว่าเรื่องของการสัญจรบนท้องถนนมันต้องพึ่งพาอาศัยการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะ
เรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องถามอย่างเดียวว่าเชือกอะ
เชือกพี่พี่รู้จักคำว่าเชือกไหมครับ
ผมเข้าใจนะรถกระบะคันนี้เขาขนของถูกไหม ขนมาเยอะแหละครับขนมาเยอะเลยค่ะ
แล้วก็อาจมีเขาเรียกว่าอะไรแลนด์เหรอค่ะเป็นภาพถ้าเป็นผ้าเขียว

มาคลุมเอาไว้เข้าใจเลยครับแต่อย่างนี้ครับเป็นไปได้เชือกหรือ
ไอ้ที่เป็นเป็นยางยืดอะไอ้ที่มันมีตะขอ สำหรับเกี่ยวนะแล้วก็โยง ดึงเลย
แล้วเกี่ยวเอาไว้ทุกอย่างมันจะอยู่ครบแล้วก็เกี่ยวคนไปด้วยคนจะได้ไม่ล่วง
เฮ้ย คุณขาคนก็ไปนั่งข้างในสิ คนต้องไปนั่งข้างในส่วนเนี้ยเหมือนกับว่า
อะไม่มีที่จะนั่งแล้วเหรอหรือจะเอาคนมาไว้ตรงนี้เพื่อกดของให้อยู่
ถ้าคุณคิดแบบนั้นผมว่ามันเป็นการเสี่ยงอันตรายอย่างมากนะครับ
จริงค่ะเพราะว่าเนี่ยขับบนถนนมอเตอร์เวย์ด้วยใช่รถเนี่ยใช้ความเร็ว
ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ โอ้โหขับเร็วแบบนั้นคุณไม่กลัวตายเหรอครับ
ผมพูดจริงใช่ไหมตกลงมามันไม่คุ้มหรอกนะครับ
มันคือชีวิตและทรัพย์สินนะคะ เอางี้ละกันแนะนำนะฮะ
อย่างแรกเอาเชือกหรือไอ้ยังยืดที่มีขอเกี่ยวเกี่ยวเอาไว้เลย ล็อกดีกว่า
ให้มันมิดชิดนะแล้วคนไปอยู่ในรถครับ
ถ้าในรถเต็มไม่ต้องไป ใช่ เออหาวิธีอื่น
ถ้าไปแล้วมันมีปัญหาไปแล้วจะเกิดอุบัติเหตุจะไปทำไม
ถูกไหม ค่ะค่ะพูดตรงนี้คือเป็นห่วงเป็นใหญ่
และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไม่ใช่เรื่องของความปลอดภัยอย่างเดียว
กฎหมายขนส่งเออยิ่งเวลาขนของแบบเนี้ยใช่
มันต้องปิดให้มิดชิดผู้โดยสารก็ต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ครับอะถ้าไม่ได้ตั้งใจอันนี้เราก็ขอเตือนเอาไว้นะคะ
แต่ถ้าหากว่าทำเพื่อความคึกขนองอันนี้คือไม่น่ารักนะคะ
ดีครับดีไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งครับคุณชิสาเตือนอย่างนี้แหละดีแล้ว
เล่าสู่กันฟังนะเป็นเรื่องราวของการป้องกันอุบัติเหตุ
เปลี่ยนอารมณ์หวานเสียวไปดูความน่ารักหน่อย
ของสาวน้อยคนนี้ที่ชอบเหลือเกินชอบที่จะตอบคำถามเอ๊ะ
คำถามเกี่ยวกับเรื่องของอะไร น้ำหนักป่ะ เฮ้ย น้ำหนัก
เรื่องของน้ำหนักจะตอบได้น่ารักขนาดไหน

สบัดข่าวเด็ก ลงหรือยัง
ผอมลงนะคะ อ๋อผอมลงกี่โลคะ ผอมแล้วค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเอากี่โลมาให้ดูนะคะ เดี๋ยววันหน้าเอากี่โลมาให้ดูนะคะ เอ้ย
ต้องอย่างนี้ ปรบมือ
ดิฉันให้คะแนนไหวพลิบเต็มไปเลย น่ารักนะ
ดูจริงหนูน้อยคนนี้ คืออย่างนี้นะยุคนี้สมัยนี้เนี่ย

เป็นเรื่องที่ ไม่ควรทำ ไม่ควรทำ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ ทุกคนเขาก็จะมีความรู้สึกภูมิใจในแบบที่ตัวเองเป็นแล้ว
แล้วน้องคนนี้ก็เป็นเหมือนกันเลยเพราะอะไรรู้ไหม

เป็นไงหนูดูอวบนะ

แต่เด็กคนนี้เขาก็ฉลาด หาวิธีเอาคืน เออ

ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเนี่ยรู้จักช่างกิโลหรือเปล่า
แต่เขาก็ตอบได้ฉะฉานเจื้อเจ้าเป็นเรื่องเป็นราวว่า

แต่ว่าน่าจะเอากิโลมาให้ดู

เราเป็นผู้ใหญ่เราฟังแล้วแบบเออเด็กคนนี้
ช่างตอบ เออ ช่างเจรจา เจรจาดีแท้
สายตาของเขาน้ำเสียงเจ้ยเจ้าดีจริง

ลองดูโอ้ผมว่าน้องเขาน่ารัก
ไปดูเรื่องราวของน้องหมากันบ้าง
หมาก็เป็นสัตว์เลี้ยงคู่บ้านของหลายคน

คุณครูก็ชอบนักเรียนก็เลยอุ้มมาฝากค่ะ
หมามันเดินเองไม่ได้หรอครับ

มันอาจจะซุกสนวิ่งเร็ว
ทีนี้เดี๋ยวมันจะออกนอกรู่นอกทาง

อุ้มกันมาอะสองคนอุ้มกันมา

เครื่องบรรณาการบรรณาการที่ครูต้องการถึงแล้ว

มันก็เป็นหมาซุกสนแบบหนึ่ง
เออค่ะพอกับไอ้ตัวอะไรนะโกเดน

แต่เป็นติ๊งต้องแบบสนุก

เดี๋ยวบางคนเป็นธาตุหมา

หน้าบ้านคุณกลับบ้านไปนี่เต็มเลยนะ

ผมก็ชอบพันธุ์นี้น่ารัก
แล้วบางคนก็ชอบเรียกอย่างนั้นจริงไอ้หมาติ๊งต้องหมาติ๊งต้อง
ความติงต้องมันนั่นแหละน่ารัก เออแต่มันน่ารักไงในความติงต้องของมันนี่แหละ คุณครูก็คงชอบไงนักเรียนก็เลยนำมาถวาย
เด็กก็มาถวาย ดิฉันจะคำว่าถวายเลยค่ะเพราะว่าบางทีเพื่อเกรดเราก็ทำได้ทุกอย่าง

มาดูกีฬาที่มันคลาสสิกกีฬาพื้นบ้านอย่างปิดตาตีหม้อ
นี่อุ้ยเขาบอกว่าที่นี่สนุกสนานปิดกันตีดังโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะ
เออลองดูไหม ไปดูซิว่าสนุกขนาดไหนฮะ

โดนจนได้
ไม่เคยเห็นมิติใหม่ของการปิดตาตีหม้อแบบนี้เลย
คือเหมือนกับว่าเขามีกติกาให้ตีได้แค่ครั้งเดียว

ซึ่งทุกคนที่มาตีก็ดังโป๊ะป๊าโป๊ป๊าเลยนะ

โดนหัวคนที่มาเชียร์
หัวแตกกลับบ้านไปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
แสดงว่าดูดิตีแบบไม่โดนสักคนอะ
อันนี้คุณลุงคนนี้โอ้โหนี่ห่างเหินเลย
คือกะว่าแบบเล็งให้แม่นอะ

ส่วนคนนั้นตีโดนเต็มชาวบ้าน
ชัยโยโหร้องจุดพลุกันเลยทีเดียว
ก็เป็นประเพณีพื้นถิ่นเป็นกีฬาพื้นบ้าน

คุ้นแต่ว่าวิธีการคือ

แล้วค่อยตีไปแล้วฟาดได้หลายครั้ง

แล้วน่าจะมีคนช่วยใบ้บอกด้วยว่าขวานะซ้ายนะ
แล้วก็คือให้ฟาดทีเดียวมันก็ไม่ง่ายไงที่จะโดนนะคะ
แต่คุณเชื่อไหมว่าไอ้กิจกรรมนี้เจ้าของคลิปเขาบอกว่า
เป็นกิจกรรมปิดตาตีหม้อที่ถูกจัดขึ้นทุกครั้ง
หลังจบพิธีการเผาศพ
เพื่อให้คนในครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ได้รวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อความสนุกสนาน
คลายเครียดคลายความโศกเศร้า
เออมันก็เป็นกุศโลบายที่ดีเหมือนกันนะ
น่าจะเป็นประเพณีไหมคะเป็นพิธีกรรมหรือว่าการละเล่น แล้วเห็นเขาบอกว่าสืบทอดกันมานานแล้วด้วย

ติดตามด้วยนะฮะเศรษฐีป้ายแดงครับ
โอ้โหพี่พี่ป้อง น้องจ๊ะ รออยู่นะครับติดตามกันด้วยกับรายการเศรษฐีป้ายแดง กับน้องจ๊ะ
ดูก่อน รวยก่อนแน่นอนค่ะ
และวันนี้เราปิดท้ายกันไปด้วยความน่ารักของคนคลั่งแมวค่ะ
ธาตุแมวต้องดูหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
ปัญหาต้องกลุ่มอาจจะโดดเข้ามานะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ